มีการพูดจาไม่ดีใส่รับประพอก่อน

สุดท้ายตำรวจเรียกสองคนมา คุยกัน โอ้ โห

ปวดฉี่มากอยากเข้าไปฉี่แต่รอปภไม่ให้เข้าต้องแลกบัตร

นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้เรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานไง
แท็กซี่สีเขียวเหลืองขับมาในหมู่บ้าน
รบพอไม่ให้เข้าเพราะต้องแลกบัตรก่อน
ก็มีการพูดคุยกันเถียงกันไปมา
สุดท้ายก็โดนชกต่อยกันไปยับเยินครับ
รบพอก็พยายามตอบโต้ในการป้องกันตัว
แต่ว่าตัวเล็กกว่าคนขับตัวใหญ่กว่าก็โดนเขาต่อยไป
แต่โชคดีมีคนในหมู่บ้านขับรถตามมา

ตำรวจสพบางบ่อที่สมุทรปราการ
เรียกทั้งสองฝ่ายไปคุยที่โรงพัก
รบพอหน้าปูดนิดหน่อยนะครับ
พอไปเจอปุ๊บยกมือขอโทษ

ขอโทษแล้วมองหน้าคนขอโทษหน่อยดีไหม
ยกมือขอโทษพี่รบพอคนนี้

ภาพติ๊บเป็นรบพอของหมู่บ้าน

ช่วงเกิดเหตุเนี่ยตัวเองเนี่ยของแท็กซี่หลายๆคน
ขับรถเข้าไปในหมู่บ้านต้องการจะไปปัสสาวะ

คุณต้องเป็นคนในหมู่บ้านถึงจะเปิดให้เข้า

รั้งไม่ให้เข้าแล้วก็ไม่ยอมยกที่กั้น

ด้วยความโมโหก็เลยพูดจาไม่ดี

รับประพอก็พูดจาไม่ดีกับตัวเองก็เลย

พอก่อเหตุปุ๊บเขาบอกว่ากลับไป

ก็เลยเดินทางมาที่โรงพักเพื่อมาขอโทษ

อารมณ์เป็นเหตุทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาไปฟังเสียงเขานะ
นะครับ ผมมีสติ๊กเกอร์เป็นคนในหมู่บ้านนี้ไม่ต้องแลก แล้วก็เขาก็จะแลกให้ได้แล้วก็มีการตบเถียงกันแล้วก็ตอนนี้ อารมณ์ผมก็เลยชั่ววูบก็เลยก่อนที่จะเปิดกระจก ปิดกระจกไปนะ ผมก็จะบอก
ว่าไปรอพอทำไมโง่จัง แล้วเขาก็ตอบโต้ผมมาว่า มึงเป็นตัวอะไรตัว อะไรอย่างเงี้ยทำให้ผมต้องลง พูดไม่ดีก่อนแล้วก็ผมต้องผมก็เลยต้องลงมามาจากรถแล้วผมผมก็บอกว่า คือพูดไม่ดี
ทำไมต้องมีคำนี้ด้วยเดี๋ยวผมตบนะตบคว่ำนะ
ก็บอกว่าก็ลงมาสิ คือเอาง่าย

เขาพูดว่าเป็นรบพอทำไมโง่จัง
คุณดูถูกสติปัญญาเขาคุณดูถูกอาชีพเขาด้วยนะ
คือจะบอกว่าคุณรอปภใช้คำนี้

คุณไปหาว่าเขาโง่ก่อนคือไม่มีใครยอมให้ตัวเองถูกกล่าวหาว่าโง่หรอก
ถูกไหมครับอันนี้คือเหยียดทั้งอาชีพเหยียดทั้งตัวของรบพอเองด้วย
ปภดูสิร่างกายตัวขนาดตัว
เล็กกว่าแล้วเขาทำหน้าที่ของเขาอย่างถูกต้อง
แต่สุดท้ายเนี่ยพี่รบพอเขาผมยอมรับคำขอโทษจากคุณแล้วกัน
บอกแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยไม่อยากมีเรื่องนะ
แต่ผมทำไปเพราะมันคือหน้าที่ผม
มันคือกฎของหมู่บ้านผมต้องทำตามกฎคือต้องแลกบาท
กลางใส่มาก่อนเขาก็อารมณ์ขึ้นเหมือนกันก็พูดจากลับไป
เรื่องทั้งหมดให้มันแล้วแล้วกันแล้วกันจบแค่นี้ไม่เอาเรื่องไม่เอาผิด
แต่อยากจะฝากบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก
อ่า จริง ค่ะ ไปฟังเสียง พี่รปภครับ

พอดีเขาเป็นคนไหว้ผมก่อน
เขากางมาเลย
เขาบอกว่าผมอยู่มานี่เก้าปี
ผมไม่รู้หรอกว่าเก้าปีสิบปี

วันวันหนึ่งในคืนหนึ่งเป็นร้อย

อยากชื่นชมพี่รบพอนะทำหน้าที่ได้เข้มแข็งมากนะ ผมก็ บอกเขาไป ตามนี้แหละแต่เขาก็

คือถ้าคุณมีสติ๊กเกอร์แล้วคุณโชว์
จริงก็มันก็เรื่องไม่บานปลายหรอกนะฮะ
สุดท้ายทั้งสองฝ่ายไม่ติดใจเอาความนะฮะ
แต่แท็กซี่เขาต้องยอมชดใช้ค่าเสียหายไป สี่พัน บาท
แต่ว่าคือตอนนี้ยังไม่มีเงิน
สัญญาว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปจ่ายให้วันวันพรุ่งนี้
ตอนสิบเอ็ดโมงคือมันเป็นเรื่องของ ทำร้ายร่างกายอะไรกันไปก็ว่ากันไป
แต่ในข้อกฎหมายตำรวจยืนยันว่าต้องดำเนินคดีกับคนขับแท็กซี่

แล้วก็ต้องรอผลการตรวจสอบจากแพทย์อีกทีหนึ่ง
แล้วก็ไปกระทบกับเรื่องของสำนวนคดีความต่อไป